คุณผู้ชมคะมีเพื่อนบ้านผิดชีวิตเปลี่ยนจริงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ถึงขั้นต้องเอาคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียล
บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยชอบเปิดเพลงเผื่อแผ่บ้านคนอื่น
เปิดเพลงเสียงดังมากยิ่งเมาเสียงยิ่งดังแล้วเมาตลอดเลยนะคะ
เธอเคยพยายามจะไปเตือนไปขอร้องว่าอย่าเปิดเพลงเสียงดัง
แล้วเลือกเวลาไปเตือนด้วยนะไปตอนที่เพื่อนบ้านไม่เมาอะ
ตั้งใจว่าจะไปเตือนแต่เขาไม่ฟังเลยอะค่ะเขาเฉยเลยอะค่ะ
ก็เลยต้องอัดคลิปแล้วก็มาโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
อันนี้คือลำโพงนะคะ ฉันถ่ายจากชั้นสองบ้านฉัน
แล้วนั่นคือลำโพงเขาแล้วกินเหล้า

นี่คือเจ้าของฮะของลำโพง
นี่ค่ะเธอก็เลยชี้ให้ดูเลยว่าดูลำโพงสิ
แล้วลองฟังเสียงเพลงดูสิที่เปิดเผื่อแผ่บ้านคนอื่นเขา
แล้วก็เมาตลอดเลยนะคะซอยยี่สิบแปดทับสี่ค่ะ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะที่คลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
เราไปเจอคนที่ถ่ายคลิปนะคะเธออายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เธอบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปนี้คือหนึ่งพฤศจิกายนช่วงหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่ง
เพื่อนบ้านหลังนี้ก็ล้อมวงดื่มเหล้ากันหลายคนเลย
เธอบอกว่าเธออยู่หมู่บ้านนี้มาสิบกว่าปีไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านเลยนะ
คู่กรณีเนี่ยมันมีอยู่สองหลังอ่า
คือบ้านข้างกับบ้านฝั่งตรงข้ามที่เพิ่งย้ายมาอยู่ไม่นาน
เขาชวนกันดื่มค่ะข้างข้างบ้านข้างกับบ้านตรงข้าม
ชวนกันดื่มค่ะเธอก็ไปแจ้งนิติบุคคลว่าช่วยเตือนให้หน่อยสิ
ครับแต่ก็ไม่เป็นผลวันเกิดเหตุเธอก็เดินไปพูดนะคะ
เธอบอกเธอเดินไปขอร้องดีเธอบอกว่าเนี่ยคุณแม่อายุห้าสิบกว่าแล้ว
นอนไม่ได้เลยเสียงเพลงมันดังจริงจริงอืม
เพื่อนบ้านไม่พอใจพอตกดึกไม่รู้แกล้งหรือเปล่า
หรือยังไงหันลำโพงมาบ้านเธออะแล้วก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยเนี่ย
ลองดูลำโพงเธอก็เลยบอกว่าอะติดป้ายเอาไว้ก็แล้วกัน
ไปพูดไปเตือนเขาไม่ฟังก็ติดป้ายเอาไว้ว่าโปรดอย่าส่งเสียงดังรบกวนขอบคุณ
คุณผู้ชมติดป้ายแล้วจะได้ผลไหมคะ ไปเตือนก็ยังไม่ได้ผลเลยค่ะ นั่นน่ะสิ
ติดป้ายก็ไม่ได้ผลค่ะเธอบอกว่าไม่ได้ผลจริง
ในวันนั้นนะคะก็พูดพูดกับเขาว่าช่วยลดเสียงหน่อยค่ะเสียงมันดังเข้าบ้านพูดแค่นี้เลยค่ะ อืม
แล้วเขามีพฤติกรรมอะไรตอบโต้เรามาไหมครับ
มีมีมีค่ะมีคลิปอยู่ เหมือนไม่พอใจ แล้วเราก็มีการแจ้งนิติ
แจ้งนิติเนี่ยมันคือก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเรื่องแบบนี้แล้ว
เสียงดังแบบนี้ใช่ค่ะ เคยเกิดเรื่องเสียงดังแบบนี้มาแล้วประมาณกี่ครั้งครับ
หลายครั้งหลายครั้งเลย ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปถามนิติบุคคลของหมู่บ้านนะคะ
เนี่ยที่ติดป้ายเห็นไหมคะโปรดอย่าส่งเสียงดังรบกวนขอบคุณแต่มันไม่เป็นผลอะเนาะ
ก็ติดไว้ที่เสาบ้านเธอนั่นแหละ ใช่เพราะเธอบอกไม่รู้จะทำยังไงไง
ก็ทำทุกอย่างอะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ คือมันน่าเห็นใจตรงที่
บ้านข้างและบ้านตรงข้ามใช่ไหม เขาสนิทกันเหรอคะหรือยังไง
บอกว่าบ้านตรงข้ามเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยซ้ำนะเธออยู่มาเป็นสิบปีอะ
ทีนี้ นิติบุคคลว่ายังไงนิติบุคคลบอกว่าก็เคยไปเตือนค่ะ
เคยไปเตือนแล้วก็เคยให้ตำรวจสายตรวจมาช่วยดูแต่นิติบุคคลบอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ก็ได้แค่เตือนอะ ก็เลยแนะนำเจ้าของบ้านที่เดือดร้อนว่า
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องถึงขั้นไปแจ้งความแล้วล่ะแล้วก็จะได้ออกหมายเรียกเจ้าของบ้านที่เสียงดัง
เจรจาจ่ายค่าปรับอะไรก็ว่ากันไปครับเจ้าของบ้านที่เปิดเพลงเสียงดัง
ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไรนะคะเผื่อถ้าอยากจะออกมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีนะคะ
เพื่อนข้างบ้านและบ้านตรงกันข้ามนะคะที่ผู้เสียหายบอกว่าก็ชวนกันไปดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง
เผื่อจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอะไรกันเกิดขึ้นใช่ไหมเราก็อยากฟังทางอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ ทั้งบ้านตรงข้ามกับบ้านข้างๆเผื่อท่านดูอยู่แล้วก็อยากจะชี้แจงข้อมูลในมุมของท่านก็บอกมาได้นะฮะ ค่ะ